ซึ่งขณะที่หลายฝ่ายกำลังรอการตัดสินใจจากนายกรัฐมนตรีนะครับว่า
ท้ายที่สุดจะปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีในกระทรวงใดบ้าง
โดยเฉพาะคนใกล้ชิดที่มาจากสายทหารด้วยกัน
ซึ่งมักจะตกเป็นเป้าโจมตีอยู่เสมอ
ทั้งเรื่องผลงานแล้วก็ผลประโยชน์ส่วนตัว
ปัจจัยอะไรที่จะทำให้เสียงเรียกร้องจากหลายทิศทางมีน้ำหนักมากขึ้น
ติดตามได้จากรายงานครับ
เกือบทุกครั้งที่มีข่าวปรับคณะรัฐมนตรี
กระทรวงที่ตกเป็นเป้าหมายมักจะหนีไม่พ้นกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับงานด้านเศรษฐกิจ
โฟกัสไปที่ปัญหาปากท้องของประชาชน
แม้ไม่มีการคาดเดาได้ว่าท้ายที่สุดแล้ว
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
จะตัดสินใจปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีในกระทรวงที่มีเสียงเรียกร้องหรือไม่
แต่ที่แน่นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
ขุนพลใหญ่ด้านเศรษฐกิจยืนยันว่า
จะไม่กระทบทำให้นโยบายด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้เปลี่ยนแปลงไป
พร้อมบอกด้วยว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยกำลังปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และจะเป็นแรงส่งไปถึงปีหน้าด้วย
หลังจากที่รัฐบาลพยายามออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ทั้งบัตรคนจนโครงการช็อปช่วยชาติ
ไปจนถึงตลาดประชารัฐทั่วประเทศ
ล่าสุดผลสำรวจของโพลหลายสำนักยังคงรายงานข้อมูลที่ใกล้เคียงกันว่า
ประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการปรับคอรมอในกระทรวงที่ไม่มีผลงาน
แก้ปัญหาปากท้องและราคาสินค้าเกษตรตกต่ำไม่ได้
และต้องการให้รัฐบาลเน้นเรื่องเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนให้มากขึ้น
เช่นเดียวกับนิด้าโพลที่ระบุว่าประชาชนส่วนใหญ่อยากให้ปรับเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการคลัง
หลังเห็นว่ายังทำงานไม่มีประสิทธิภาพมากพอ
ความไม่ลงรอยระหว่างนายสมคิดจาตุศรี พิทักษ์ ในฐานะหัวหน้า ทีม เศรษฐกิจที่ไม่สามารถบังคับบัญชาหรือสั่งการอะไรพลเอกฉัตรชัยได้ ค่อยๆบ่นครับ ไม่ใช่ว่า จะกลบ
หลังมีปัญหาขัดแย้งในเรื่องมาตรการช่วยเหลือชาวนา
ต้องมีมติคณะรัฐมนตรีให้พลอากาศเอกประจินจันตอง
รองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลกระทรวงเกษตรแทนนายสมคิด
ยิ่งทำให้เห็นภาพปัญหาในห้องเครื่องของรัฐบาลชุดนี้ได้อย่างเด่นชัด
นำมาสู่การเรียกร้องให้ปลดรัฐมนตรีสายในพล
พวกเขามองว่ามือไม่ถึงออกจากคณะรัฐมนตรีรอบนี้
ซึ่งหนึ่งในนั้นมีชื่อของพลเอกชัดชัยสาริกัญญะ
เพื่อนสนิทร่วมรุ่นโรงเรียนเตรียมทหารของนายกรัฐมนตรีอยู่ในรายชื่อลำดับแรก